ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่
ที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีอุบัติเหตุเป็นรถเทรลเลอร์
เสียหลักจากถนนลื่นก็เลยข้ามเกาะกลาง
พุ่งไปชนกับกระบะที่วิ่งมาอีกเลนหนึ่ง
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เวลาเคลียร์พื้นที่กว่าสามชั่วโมง
ยังทำให้รถติดยาวไปอีกกว่าหกกิโลเมตรเลยนะคะ
ไปตามเรื่องนี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆที่เกิดขึ้นกันค่ะ ตำรวจสภคลองกิ่วจังหวัดชลบุรีและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ บนถนนสายบ้านบึงมาบปูหมู่หนึ่งตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึง ที่เกิดเหตุพบส่วนหัวรถเทรลเลอร์พุ่งตกลงข้างทาง ท้ายรถขวางบนถนนใกล้กันพบรถกระบะ
สีขาวตกอยู่ข้างทางด้วยหนึ่งคัน
คนขับรถกระบะและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ทำให้การจราจรติดขัดกว่า หก กิโลเมตร

จึงสามารถเปิดการจราจรได้ตามปกติ
ก่อนเกิดเหตุรถเทลเลอร์ขับมาจากอำเภอคลองด่าน
เพื่อกลับไปบริษัทที่จังหวัดระยอง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกถนนลื่น

ชนกับรถที่สวนมาอย่างจัง

ที่เกิดเหตุพบชายอายุหกสิบสองปี
สวมเสื้อวินรถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่

ใกล้กันพบรถกระบะขนสินค้าจอดอยู่ข้างทาง
หน้ารถด้านซ้ายพังเสียหาย
นายธิวรินระเบียบคนขับรถกระบะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถออกมาจากซอยอบตบางปลามุ่งหน้าถนนเทพารักษ์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะอีกคันที่วิ่งอยู่ด้านหน้าเลี้ยวเข้าซอย
ตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดจึงหักพวงมาลัยแซงออกมาทางด้านขวา
เป็นจังหวัดเดียวกับที่รถจักรยานยนต์รับจ้างวิ่งสวนมา

ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุบริเวณสามแยกท่าท้อนถนนสายเอเชีย

รถบรรทุกพุ่งชนรถจักรยานยนต์ทำให้นางสาวปัธมาจงรักอายุ สามสิบ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ขาซ้ายขาดอาการสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์
นำข้าวไปส่งให้หลานที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
พอมาถึงสามแยกไฟแดงกำลังจะเลี้ยวขวา
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุกขับมาจากจังหวัดพัทลุง

ว่าหลายคนน่าจะเดินทางออกต่างจังหวัดหรือไม่ก็เดินทางไกล
ตรวจสอบสภาพคนสภาพรถกันให้ดีด้วย